มีคนไปกักตุลสินค้าซื้อของช้อปปิ้งจับจ่ายให้สอยกันเยอะมาก

จตุรงมกจกเนี่ยก็เลยมีการอัดคลิปคลิปหนึ่ง
คือเป็นการเตือนสติพี่น้องชาวไทยด้วยกันเอง
บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปเร่งรีบกักตุนอาหารแห้งหรอก
เตือนแบบนี้เพราะอะไรยังไงไปฟังคลิปคลิปนี้กันค่ะ
นาดนั้นมันยังไม่ถึงเวลาเข้าใจไหมไม่ต้องตกใจถึงขนาดแบบไปซื้อของมากักตุนไว้หรอกเออ อันเนี้ยชาวเน็ตก็เข้าไปกดตั้งใจฟังกันเป็นอย่างดีเลย
แต่พอฟังไปฟังมาเอ๊ะตอนจบทำไมมันกลับหักมุมซะแบบนี้

โอ้โหเข้าไปแยกแยกแยกแยกไม่ทันไอ้ได้มาถุงเดียว
เหตุมันเกิดแบบนี้ที่พี่รงต้องออกมาอัดคลิปโวยวาย

เป็นเพราะว่าหนึ่งคือตัวเองไปแย่งซื้อข้าวสารไม่ทัน
บอกว่าได้มาแค่ถุงเดียวเอง
ก็เลยทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์
มีแบบว่าหยิกแกมหยอกกันเยอะเลย
แล้วก็มีอีโมจิรวบหัวเราะมาหัวเราะเยาะใส่กันนะคะ
สมกับเป็นนักแสดงตลกนะตามสไตล์ของพี่รงเลยนะคะ
ลกร้าย กลัวตัวเองไม่ทัน แหมก็กลัว
ก็เลยบอกคนอื่นไม่ต้องรีบตัวเองจะไม่ทันเอา